คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีสาวประเภทสองคนนึง
เขารู้สึกป่วยไปหาหมอก็ไม่หายแล้วเหมือนกับว่าโดนทำของถูกคุณสัย
ก็เลยไปทำพิธีเพื่อที่จะแก้คุณสัยจังหวะที่ทำพิธี
อาจารย์ที่ทำพิธีให้เขาก็สวดเขาก็อะไรแล้วเขาก็เอาครีมอะ
หนีบเอาตะปูออกมาจากเท้า
หัวแม่โป้งเท้าฝั่งขวาตะปูยาวทั้งสี่นิ้ว
เราตามเรื่องให้เพราะเราเล่าไปแล้วคนสงสัยว่า
จริงเหรอพี่มิ้วจริงเหรอพี่อุ๋ย
มีแบบนี้ด้วยเหรออาจารย์ที่ทำพิธีเขายืนยันว่าจริง

ดึงอะมันเห็นมุมเนี้ยเนี่ย
มุมเนี้ย อ่ามันไม่ได้เห็นแบบซูมเข้าไปใกล้ๆชัดๆใช่ไหมพี่อุ๋ย ใช่ไง นี่ตรงนี้นะฮะ บังพอดีเลย
มันก็เห็นตอนแบบเป็นตะปูแล้วอะก็ใส่ไปในพาน นี่ตอนดึงแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเลือดอะไรไม่ติดเลยเหรอคุณเขียนมาสอน เนี่ย
นั่นไงตะปูตัวเบลอเลยสี่นิ้วอะ คุณผู้ชมก็สงสัยกันเยอะว่าจริงเหรอ
จริงไม่จริงยังไงเราตามให้เราส่งในติชาวนักข่าว

อะสำนักอาจารย์เจมส์พี่อุ๋ยอยู่ที่สุราษฎร์ธานี นี่นะคะเป็นสถานที่ที่ใช้รักษาตามคลิปเมื่อสักครู่นี้อยู่ในพื้นที่อำเภอพระแสงนะคะ ครับ
พอไปถึงเนี่ยค่ะอาจารย์เจมส์หรือนายสนทิอายุยี่สิบเจ็ดปีไม่ได้อยู่ในสำนักเจอแม่ของอาจารย์เจมส์ค่ะนางสมใจ
แม่ก็พาทีมข่าวของเราสำรวจดูภายในสำนักเลยนะคะก็มีพระพุทธรูปรูปปั้นเกจิอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วางอยู่บนโต๊ะหมู่บูชามีวัตถุมงคลอะไรอยู่เยอะเลย
แม่ของอาจารย์เจมส์คุณแม่สมใจบอกว่าลูกชายแม่ชื่นชอบเกี่ยวกับการบูชาวัตถุมงคลตั้งแต่สิบขวบ ประมาณปห้าได้
พอลูกชายอายุสิบห้าขอไปอยู่วัดเลยบอกไปอยู่วัดใกล้บ้านอยากจะเรียนรู้คอยช่วยเหลือพระแม่ไม่ห้ามนะคะ
เพราะแม่ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไป แต่เรื่องนี้แม่บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อาจารย์เจมส์คุยกับเราผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะผ่านทางโทรศัพท์เราโทรไปหาเนี่ยค่ะคือไม่เจอตัวใช่ไหมเจอแม่แต่ก็โทรหาเอามือถือโทรหา

การรักษาคนที่โดนคุณสัยจะใช้จิตสัมผัส
คำนวณวันเดือนปีเกิดก่อนนะคะ
เสกหมากพลูสดให้กินนะคะ
หมากพลูผู้ป่วยต้องเอามาเองค่ะ

จับสัมผัสได้ว่ามีตะปูอยู่ที่ท้อง

แล้วกำหนดให้มันออกมาที่เท้าพี่อุ๋ย

ญาติของเธอเป็นคนดึงนะ
อันนี้นี่แขนเสื้อเหลืองนี่ใช่ไหม

ดึงเสร็จให้ไปฉีดบาดทะยักษ์ด้วยนะ

ส่วนมากไอ้ตะปูไอ้ของแบบนี้มันไม่ค่อยมีหรอกครับ
แต่ถ้าว่าเหมือนกับที่เห็นเห็นที่ที่อ้วกอ้วกอ้วกกันอะ

มันตามความจริงแล้วคือตาปูไม่ได้ตอกเท้า

เหมือนที่คนโดนคุณสัยสมัยก่อนก็ทำกัน
แต่คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่ดึงก็คือ

อาจารย์คิดว่าคนที่มากับเขา
น่าจะเห็นดีที่สุดว่ามันออกมาจากเนื้อ

ถ้าว่าเราไปหาหมอเราจะไปนั่งให้เขาหลอกอยู่ไหม

ถ้าเราใช้มีดกรีดก็คือเหมือนแผลผ่าตัดถูกไหมครับ

ถ้าเราปล่อยให้ตะปูมันทะลุเนื้อขึ้นมาเอง
คือถูกต้องครับแผลมันจะยิง
แล้วทีนี้พอเราปาดผ่าผ่า

แล้วทีนี้พอเปิดปากแผลมันออกมาคือ

คือตอนที่เลือดออกพวกเขาตกใจครับ

เขาไม่ได้ถ่ายวันที่เอาของออกเสร็จแล้ว
ก็กลับบ้านแล้วครับก็ไปถ่ายที่บ้าน
แล้วก็เคสอื่นที่อาจารย์เคยรักษาก็

นี่คุณคุณเขียนมาสอนมีท่านผู้ชมส่งไลน์มาบอก

ไทยรัฐนิวโชว์บอก บอกเคยเจออะไรประมาณอย่างนี้

ก็พูดกันตรงนะหลายท่านก็ไม่เชื่อ

แล้วก็เสกแบบให้มันไหลลงไปที่เท้า

กว่ามันจะผ่านขาผ่านแข้งมาถึงปลายเท้าเลยเหรอ

คืออาจารย์เจมส์เองก็เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะลำบากนะ

ก็พระวัดใกล้บ้านสอนวิชาอะไรต่างให้

ส่วนใหญ่คนที่ไปหาอาจารย์เจมส์คือไปดูดวง

มันก็ศาสตร์ที่เป็นแบบโบราณ

ปกติลูกศิษย์ก็จะให้ค่าครู

รายได้หลักก็มาจากการปล่อยให้เช่าบูชาวัตถุมงคล
เราไปถามเรื่องนี้กับอาจารย์ออสให้ด้วยนะคะ
อาจารย์ออสออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า
ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้เลย
ตะปูจะออกมาจากเท้าได้ยังไง
อาจารย์ออสใช้คำว่ามันน่าจะเป็นมายากลค่ะ
นิ้วเท้าเนี่ยก็ไม่ได้มีการถ่ายไปที่ตัวนิ้วโป้งให้เห็นชัดๆ
ว่ามีตะปูเนี่ยดึงขึ้นมาจากนิ้วหรือไม่นะครับ
คือเราไม่เห็นตรงนี้มันเหมือนลักษณะการเล่นกลนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ
แล้วก็ตะปูเป็นของมีคมเป็นเป็นโลหะนะครับ
เป็น สารคนละประเภทที่ไม่ใช่สารอินทรีย์ที่จะไปอยู่ในเนื้อหนังมังสาได้ นะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์น็อตใช้คำว่าน่าจะเล่นกลก็เหมือนกับเราดึงเหมือนนิ้วอาจารย์น็อตอย่างเงี้ย
จากนั้นบอกว่าเอ๊ะมีมีตะปูอยู่ในนิ้วเนี่ยเราดึงออกมาได้เช่นกันนะครับเนี่ยเนี่ย
ออกมาเป็น เป็นปากกาเลยเห็นไหมฮะปากกาเสียบอยู่ในนิ้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นกลก็ได้เช่นกัน
เป็นมายกลเหรอคะอาจารย์ออสเลยลองทำให้ดูเลย
อาจารย์ออสยกเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะผมเห็นปากกาแล้วนะ
ใช่ นี่เนี่ยเห็นไหม แล้วดึงออกมาปื๊ดแบบนี้ เห็นไหมนี่ อ่านี่ แม่นี่เห็นไหม
แล้วดูตอนที่คุยเมื่อกี้เห็นไหมอาจารย์ออสยกมือยกไม้อะ ค่ะ ก่อนที่
ก่อนที่จะดึงอะเห็นไหมจะเห็นปากกาซ่อนอยู่
ใช่ ก็ไม่รู้แหละอาจารย์เจมส์ อาจารย์เจมส์บอกเรื่องจริงอะพี่อุ๋ย
เขาทำพิธีจริงอะ อ่าขออาจารย์เจมาเขาจริงอะใช่ไหม
อาจารย์ออสบอกมันไม่น่าจะจริงมันน่าจะเป็นมายากล
อาจารย์ออสถ้าปากกาด้ามเท่านี้อยู่ในมืออาจารย์ออสนี่
ฝังอยู่ในยุ่งเลยนะ อ้าวแล้วแต่ความเชื่อกันแล้วกันนะฮะ ดูเหตุ ค่ะ